ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คุยกันเรื่องโผครม.

เพราะว่านายกเศรษฐาทวีสินก็กลับเข้าไปที่ทำการพัก
เพื่อจะตรวจสอบรายชื่อคณะรัฐมนตรีครับ

เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมครับ
หลังก่อนนั้นนี้มีการส่งรายชื่อว่าที่รัฐมนตรีบางราย
ไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาคือต้องตรวจสอบไงพี่เบิร์
พี่น้ำแข็งว่าประวัติคุณสมบัติเนี่ยของคนนี้ผ่านไหม
คนนี้ติดเรื่องอะไรหรือเปล่า ซึ่งผ่านทั้งหมดครับ
แล้วในช่วงเย็นเมื่อวานสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ก็นำรายชื่อว่าที่รัฐมนตรีที่เตรียมยื่นทุนเกล้าเนี่ย
มาให้คุณเศรษฐาลงนามเพื่อยื่นทูลเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นายกเศรษฐาบอกจากนั้นก็ต้องรอว่าจะมีการโปรดเกล้าลงมาเมื่อไหร่
และจะโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้าถวายสัตว์ตอนไหนซึ่งก็พร้อมรอไว้ตลอดเวลา
โดยก่อนหน้านี้อาจารย์วิษณุเครืองามครับรักษาการรองนายกเนี่ยบอกว่า
กฤษฎีกาตรวจสอบคุณสมบัติของว่าที่รัฐมนตรีทั้งหมดแล้ว
ก็ไม่ได้มีใครที่ไม่ผ่านนะนั่นหมายความว่าผ่านหมด
ส่วนกรณีบกพร่องทางคุณธรรมจริยธรรมนั้น
อันนี้สังคมก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกัน
คุณวิศนุบอกไม่มีหน่วยงานไหนเช็คได้นะมันเป็นนามธรรมอะ

ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้ประพฤติบกพร่องในทางศีลธรรม

และตัวว่าที่รัฐว่าที่รัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆก็ เซ็นรับรองแล้วว่าตนเองไม่ได้บกพร่องอะไร ครับ
หลังจากนี้ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยอาจารย์วิษณุบอกก็ต้องไปถอดถอนกันเอาเองครับ
เมื่อกี้ดอมบอกใช่ไหมว่านะครับโผล่คอลโมก็นิ่งแล้วล่ะ

คนนี้ก็นิ่งแล้ว นิ่งเลย นายพิชิตชื่นบาน นายพิชิตชื่นบาน ประกาศ สละสิทธิ์ ไม่รับเก้าอี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้ว เพื่อประเทศชาติ ใครฮะ อ้าว ค่ะ อ้าว เอาถอนตัวเหรอ ค่ะ

เพื่อประเทศชาติจะได้เดินหน้าแล้วยืนยันว่าตัวท่านเองมีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่มีลักษณะต้องห้าม
แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ในพักที่ให้โอกาสตลอดนะฮะมาตลอดมาตลอดนะครับ
หลังจากได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในโควต้าพรรคเพื่อไทย
แล้วถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
เนื่องจากคดีที่นะครับได้รับโทษจำคุกในอดีตนั้น
ล่าสุดนายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยประกาศว่า
ขอไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
หลังจากมีกระแสข้อกังขาเรื่องคุณสมบัติของตัวเขา
โดยยืนยันว่า ไม่รับตำแหน่ง ไม่ใช่คุณสมบัติไม่ครบถ้วนนะครับ
เขาบอกว่าตัวเขาไม่รับตำแหน่งไม่ใช่คุณสมบัติไม่ครบถ้วน
แต่ยืนยันว่าคุณสมบัติของตัวเขาครบถ้วนถูกต้องทุกประการ
ไม่ขาดคุณสมบัติด้วยแล้วก็นะครับไม่มีลักษณะต้องห้ามใดทั้งสิ้น
แต่ที่ไม่ขอรับตำแหน่งก็เพื่อให้ประเทศชาติและรัฐบาลเดินหน้า นะครับ
ในการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้โดยเร็ว
เนื่องจากยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วน
ขอบคุณผู้ใหญ่ในพักเพื่อไทยที่ให้โอกาส
และความสำคัญของเขามาโดยตลอด

เพราะว่ามาประกาศตอนนี้เนี่ยนะครับ ตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตรงนี้
จะว่างโบ๋เอาออกอย่างเดียว

หรือจะมีใครนะครับเปลี่ยนตัวเข้าไป
หมายถึงคุณเศรษฐาจะเปลี่ยนตัวใครเข้าไป
หรือจะไปมีสลับอีกหรือเปล่า
จะไปมีสลับกับตำแหน่งไหนที่จัดอยู่แล้วหรือเปล่า

ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบ

หลังจากการโปรดก้าวโปรดกระหม่อมลงมาครับ ค่ะ